ผู้ชมครับวันนี้ทางนายกก็พูดถึงเรื่องบ่อนพนันนะฮะ
แต่ว่าทางโฆษกสบคเป็นผู้ที่เปิดเผยถึงนะครับ
แต่ว่าดูตัวเลขก่อนนะดูตัวเลขก่อนนะฮะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะครับ

แบ่งเป็นตรวจพบในระบบเฝ้าระวังและบริการ
ติดเชื้อจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน เจ็ดสิบ
เป็นกลุ่มที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ผู้ป่วยยืนยันสะสมของไทยณขณะนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รายนะครับ
วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ
สัปดาห์นี้ถ้าจะดูโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าตัวเลขทรงนะฮะ
ขณะนี้ยังพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ยทั้งหมดหกสิบจังหวัด
แต่ก็มีข่าวดีขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ
ไม่มีรายงานผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น
ในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาเลยในยี่สิบจังหวัดนะฮะ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าเช้าที่ผ่านมานะครับ
ไปยังผู้ราชการจังหวัดตากด้วย
เข้ามาเยอะนะติดโควิดก็เยอะนะครับ
ซึ่งรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อในพื้นที่ตากตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อย รายนะครับ
ตอนนี้ต้องเข้มงวดในการลัดตระเวนตามแนวชายแดนให้มากขึ้น
เพื่อสอดส่องดูแลว่าจะมีใครเนี่ยลักลอบเข้ามาโดยไม่ถูกต้องหรือไม่นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับเรื่องของบ่อนพนันที่เป็นส่วนหนึ่งในการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้
นายกก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ โดยเน้นย้ำว่ายังไงเนี่ยก็ต้องไม่เล่นเพราะยังไงมันผิดกฎหมาย
แต่ว่าจะใช้วิธีการแก้ไขแบบไหนอย่างไรให้เป็นรูปธรรมในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวฟังทางโฆษกสบคนะฮะ คนที่มาจากทาง

สังคมต้องมีการพูดคุยกันในประเด็นนี้
ซึ่งก็เดี๋ยวคงได้มีการ นำมาสู่แนวทาง
ในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหา
โดยเฉพาะนะครับในเรื่องของ
ยังไงก็ตามแต่ณตอนนี้คือการทำผิดกฎหมายเนี่ยไม่ได้
คือวันก่อนท่านนายกก็บอกบอก
เรื่องบ่อนพนันเนี่ยมีนายกร้อยคนก็แก้ไม่ได้หรอก

บอกว่าถ้างั้นก็ทำให้มันถูกกฎหมายไปเลยสิ

มวยสนามชนไก่อะไรก็ว่ากันไปพวกนี้ ใช่

ข้อเสนอเรื่องของการเปิดบ่อนการพนัน

ก็มีมาเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องนะคะ